คุณผู้ชมคะเราขอตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้อีกหน่อยนึงค่ะ
กรณีศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดวัดท่าผู้ราชบำรุงที่ด่านมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรีค่ะ
ว่าคุณผู้ชมได้ตามข่าวกับเรามาแล้วแหละว่ามีคนที่เข้ารับการบำบัดเขาออกมาร้องเรียนนะคะว่าโอ้โหนี่มันสถานบำบัดหรือว่านรกบนดิน
เราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหล่านี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเล่าข่าวมาสองวันยังไม่ได้ให้ดู
อันนี้เป็นภาพใหม่ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นแล้วก็ช่วยดูไปด้วยกันว่าตกลงแล้วศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดแห่งนี้มันนรกบนดินจริงหรือเปล่า
เขาอยู่กันแออัดนะคะสองร้อยสิบหกคนขออนุญาตเอาไว้ห้าสิบคน
แต่อยู่กันสองร้อยกว่าคนอันนี้คือภาพแถวแถวหน้าห้องน้ำนะคะ
คือห้องน้ำก็มีแค่สองห้องแล้วก็อยู่แบบพื้นเปียกกันอยู่แบบนี้ค่ะ
นี่นะคะแล้วก็มีถัง ถังเนี่ยผู้เข้ารับการบำบัดบางคนเขาบอกว่า
เอาไว้ปัสสาวะด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่แค่ใส่ของครับ
เวลาเข้าห้องน้ำไม่ทันอะสองร้อยสิบหกคนแต่ห้องน้ำสองห้องแบบนี้ค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้คือภาพวันที่สิบเจ็ดกันยายนช่วงสิบโมงครึ่งนะคะ
น้ำเจิ่งนองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เหมือนกับผู้บำบัดเขาก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของทำความสะอาด
มีถังน้ำมีปี๊บมีอะไร เดี๋ยวไปดูต่อ อีกคลิปหนึ่ง
ช่วงตีสาม สิบแปดกันยายนก็มีกลุ่มผู้บำบัดกลุ่มหนึ่ง
เขาลุกมาเข้าห้องน้ำและสูบบุหรี่แต่คนอื่นอื่นก็ยังนอนกันอยู่ที่ห้องโถงของเรือนอน
ครับ มีผู้ที่เดินออกมาจากห้องน้ำ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเขาเกาตามแขนตามขาตามหว่างขาตามจุดซ่อนเร้นนะคะ
เราเบลอภาพนะคะที่เขายืนเกาอยู่อะค่ะประเด็นที่ยืนเกาเนี่ยมันก็สอดคล้องกับหนึ่งในผู้บำบัดที่ออกมาร้องเรียนไงคะ
ว่าพอไปบำบัดที่เนี่ยโอ้โหโรคผิวหนังตุ่มหนองผดผื่นคันเต็มตัวไปหมด
คือเหมือนกับติดกันในศูนย์บำบัดตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ คือฝั่งซ้ายเนี่ยคือที่นอน
มีกำแพงกั้นแล้วก็ขวามือนี่คือห้องน้ำแล้ว แล้วก็เป็นห้องน้ำเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เดินเกากันออกมาแบบนี้ค่ะ คือเราได้ข้อมูลมาว่าส่วนใหญ่ผู้บำบัดที่ศูนย์เนี้ย ติดโรคหิดครับ
มันคือโรคผิวหนังอักเสบมันมีตัวหิดอยู่บนผิวหนัง
แล้วก็กินเซลล์ผิวหนังเป็นอาหารนะคะเนี่ยโรคหีบมันเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ
อาการก็คือจะคันเป็นผื่นตามผิวหนังแล้วพออยู่ใกล้ชิดกันอะ
คนอยู่ในพื้นที่แออัดสัมผัสกันอะมันติดนะคะมันติดกันไงฮะ
แล้วก็เลยไม่เจอกันได้ยังไงใช่ไหมใช่ค่ะมันก็เลยเป็นแผลเป็นโรคผิวหนังกันแบบเนี้ย
กับทุกคนที่ไปอยู่ที่ศูนย์นี้ เดี๋ยวไปดูต่อ ครับ
ห้าโมงเย็นสิบแปดกันยายน ภาพในเรือนนอนนะคะนี่ค่ะ
ก็เป็นอาคารชั้นเดียวมีช่องลมระบายอากาศ
แต่มันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยไงคะ ก็เป็นโล่งแบบเนี้ย
แล้วอยู่กันอย่างแออัดแบบนี้ สองร้อยสิบหก คนนั่งเรียงนอนเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ถามว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างขนาดไหนสิบแปดเมตรคูณยี่สิบแปดเมตร
นี่คือภาพที่ตอนที่คนที่ดูแลเขาเอาของว่างไปแจกด้วยอะไรด้วยนะ
เนี่ยพื้นที่แค่นี้ค่ะ แล้วห้องน้ำแค่นั้นจริงค่ะ ครับ
มีกำแพงกั้นอยู่นิดเดียวอะค่ะโอ้โหเดี๋ยวไปดูภาพตอนสี่ทุ่ม
ภาพตอนนอนนะคะอยากให้ดูว่านอนกันยังไงนอนกันแบบนี้ค่ะ
กระจัดกระจายขออนุญาตนะคะใช้คำว่าเกลื่อนได้เลยนะคะ
ภายในเรือนนอนเนี่ยค่ะเขานอนกันแบบนี้บางคนมีผ้าห่มค่ะ
หลายคนไม่มีแม้กระทั่งผ้าห่มนะคะ แล้วนอนยังไง ครับ
นอนกับพื้นไม่ได้มีที่นอนไม่ได้มีผ้าปูที่นอนอะไร
บางคนเขานอนกันไม่ไหวนอนไม่หลับนอนไม่ได้ก็นั่งคุยกัน
จับเข่าคุยกันอยู่แบบนี้ค่ะ นี่คือการนอนของพวกเขานะคะ ครับ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งช่วงเช้าสิบเก้ากันยายน
พอผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดเขากินข้าวกันเสร็จ
ก็จะเห็นว่ามีผู้เข้าบำบัดส่วนหนึ่งเขาจะคอยดูแลแจกข้าวกล่องที่ทางวัดเอามาให้
นี่นะคะครับก็เดินดูเดินแจกข้าวกันสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ผู้เข้ารับการบำบัดเขาก็จะนั่งเข้าแถว บางคนก็เอนตัวลงนอน
แล้วก็นั่งพิงกำแพงเนี่ยเป็นแถวกันแบบเนี้ยครับ
เนี่ยค่ะคือรอแจกข้าวด้วย แล้วก็นั่งกันแบบนี้ค่ะ
นี่ไงคะนี่คือสิ่งที่ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดที่นี่เนี่ย
เขาออกมาร้องเรียนคือด้วยความที่เขาเป็นผู้เสพยาเสพติด
เขามีความต้องการที่จะเลิกยาเสพติดอยากจะกลับคืนสู่สังคม
แต่การบำบัดฟื้นฟูก็ต้องเป็นไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนที่นี่เราเล่าไปแล้วล่ะ
ว่าเขาขออนุญาตถูกต้องแต่การปฏิบัติมันไม่ถูกต้อง
ขอเอาไว้ห้าสิบคนแต่รับไปตั้งสองร้อยสิบหกคนแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขาจะปิดแล้วนะคะตอนนี้ผู้บำบัดก็ไปอยู่เขาชนไก่กันหมดแล้ว
คือศูนย์แห่งนี้ก็ใช้ใช้ชื่อศูนย์ว่าทั้งทั้งบำบัดและฟื้นฟูนะ

ดูแล้วเนี่ยมันจะบำบัดตอนไหนฟื้นฟูยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
บำบัดผู้เสพยาเสพติดมันต้องเป็นหลักการขั้นตอนนะคะ
ว่าเสพยาชนิดไหนจะบำบัดกันยังไงจะฟื้นฟูให้กลับคืนสู่สังคมยังไงได้บ้าง
ก็เนี่ยนั่งกันไปเนี่ยให้มันผ่านวันผ่านคืนไปเนี่ยใช่ไหม ค่ะ
สองร้อยกว่าคนเข้าห้องน้ำทีนึงโอ้โห

ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะ
เขาเป็นน้องชายของผู้ที่มาบำบัดยาเสพติดนะครับ
เขาบอกว่าที่เข้ารับการบำบัดเนี่ยเพราะว่าอยากหายนะครับ

พี่สาวเขาพามาบำบัดนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากหาย
แต่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ก็เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนนอนของศูนย์บำบัดยาเสพติดแห่งนี้
เป็นช่วงที่ทุกข์ทรมานมากที่สุดในชีวิตเขาบอก
เขาบอกว่าเขาเคยถูกท่อนเหล็กตีนะ
เพราะว่าถูกลงโทษเนี่ยถูกตีถึงหกครั้งถามว่าเพราะอะไร
เพราะเขาแอบสูบบุหรี่ในเรือนนอน แล้วใครพยายามจะหนี
จะถูกจับใส่กุญแจมือถามว่าจับใส่กุญแจมือนานเท่าไหร่
นานหนึ่งเดือนนะฮะ ให้อดข้าวเช้าหนึ่งเดือนด้วยนะฮะ
เดือนทุกคนด้วยนะคนที่หนีเนี่ยใส่กุญแจมือ๑เดือน
ส่วนทุกคนเลยหากปล่อยให้เพื่อนจะหนีเนี่ยถูกอดข้าวเช้าหนึ่งเดือนเหมือนกันทุกคน
ถ้าทะเลาะวิวาดกันจะถูกใส่กุญแจมือล็อกติดกับเสาในเรือนนอน
แล้วใช้เหล็กตีเพื่อลงโทษยี่สิบครั้ง
คนชื่อถึกกับพี่พบครับ ที่เป็นคนคุมอยู่ข้างในที่เป็นคนลงโทษ
ที่วัดใช่ครับอุปกรณ์ที่เขาใช้ด้านในมีอะไร
มีหวายแล้วก็คมแฝกแล้วก็เหล็กแป๊บครับ

แล้วเราพยายามขัดขืนหรือต่อสู้หรือบอกเขาไหมทุกคนนี่คือต้อง
ขืนไม่ได้ครับพี่คือถ้าเราขัดขืนถ้าเราเจ็บเราดิ้นเขาก็ใช้อีกคนมาล็อกแขนล็อกขาเราก็ตีจนครบ
ถ้าหกครั้งก็หกครั้งจนครบต้องยอมใช่ครับไม่ยอมมันก็ต้องยอมพี่เพราะเขามาล็อกแขนล็อกขาเราเลย
บางคนก็ใส่กุญแจมือตีเลย
คือตอนนี้เขาอยู่ที่เขาชนไก่กันแล้ว
หารเขาช่วยมาดูแลตรงนี้ไว้ให้ก่อนเอาออกมาจากศูนย์บำบัดโหดที่วัดแห่งนั้นนะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตเลยไปคุยด้วยนะครับ
เราได้คุยกับอีกคนนึงนะครับเขาก็เป็นผู้บำบัดเหมือนกัน
วันนี้รอญาติมารับกลับบ้านนี่ฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปนั่งคุยด้วย
คือเขาบอกว่าพ่อเขาเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปคุมตัวที่บ้านบ้านอยู่ร้อยเอ็ดนะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกความจริงเขาเลิกเสพยานานแล้วนะแต่พ่อให้เจ้าหน้าที่มาคุมตัวไปนะครับ
เพราะดีที่เขาเนี่ยไม่เคยถูกทำร้ายทุบตีเพราะเขาพยายามทำตัวดีจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
แต่ผู้บำบัดบางคนถูกซ้อมจนประสาทหลอนก็มีถึงขั้นมีอาการทางจิตเวทไปเลยก็มี
บางคนเนี่ยแบบไม่นอนนะฮะเดินไปเดินมาทั้งคืนซึ่งผู้บำบัดกลุ่มนี้เขาบอกว่าน่าเห็นใจมาก
คือหลายคนเนี่ยญาติไม่เคยมาดูด้วยซ้ำคือแบบเหมือนกับพอปล่อยมาที่ศูนย์ตรงนี้แล้ว
คือแบบปล่อยทิ้งไปเลยอะฮะ
อยากให้พ่อกับแม่มารับเพราะว่าผมไม่ได้เสพยาและผมก็ไม่ได้ดื่มเหล้าเบียร์หรือสุราใดทั้งสิ้น
ซึ่งยาเสพติดเนี่ยผมหยุดเสพตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบปี
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมบวชเสร็จแล้วผมก็หยุดเห็นพี่ปาบอกว่าถ้าเกิดว่าญาติไม่มารับก็จะพาไปอยู่บ้านพี่ปาก่อน
ครับพี่พี่หมอปลานะครับ
ทีมข่าวของเราได้รับข้อมูลที่น่าสนใจจากผู้บำบัดอีกคนนึงนะเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเขาก็เป็นอีกคนนึงที่มาจากร้อยเอ็ดนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าออกไปได้เนี่ยออกจากศูนย์บำบัดได้
เขาจะไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะผู้บำบัดสองร้อยกว่าชีวิตอยู่กันอย่างแออัด
ยิ่งกว่านักโทษในเรือนจำอีกแล้วต้องติดโรคกันด้วยพวกโรคหิดโรคผิวหนังทั้งหลาย
ยอมรับว่ามีมูลนิธิขับรถไปรับถึงบ้านพ่อเขาจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่สามหมื่นกว่าบาท
เพื่อส่งลูกชายมาบำบัดยาเสพติดที่วัดแห่งนี้ที่กาญจนบุรีเขาบอกเขาบำบัดมาสามเดือนกว่านะ
ตอนตื่นตีสามใช่ป่ะเขาลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย

ตุ้มเลยอายุเยอะแล้วห้าสิบกว่า

ชื่อโจคนแรกเลยนะ

อายุเยอะแล้วหัวล้มไปกับพื้น

เช้ามาขนค่อยส่ง

คือคนมาบำบัดยาเสพติดแทนที่ร่างกายจะแข็งแรง
สมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมออกไปใช้ชีวิต

กลายเป็นว่าบางคนเนี่ยตายในนี้เลย

ที่ได้รับการร้องเรียนแล้วก็มาช่วยเหลือในตอนนี้

คุณผู้ชมคะมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจ
ไทยรัฐนิวโชว์น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมถามมาว่าลักษณะแบบนี้
มันเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์หรือเปล่าอืมประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ
เนื่องจากว่าที่ศูนย์แห่งนี้เท่าที่เราให้ข้อมูลคุณผู้ชมไป
ก็คือมีการเรียกรับเงินค่าแรกเข้าคือหนึ่งหมื่นบาท
และผู้ปกครองจะต้องซื้อคูปองเดือนละสองพันเพื่อแลกกับอาหารเย็น
เพราะว่าทางวัดมีให้แค่อาหารเช้ากับอาหารกลางวัน
แล้วมันมีประเด็นที่ว่ามันมีในหน้าทำเป็นขบวนการหรือไม่อย่างไร
ที่มีการรับเงินจากผู้ที่อยากจะเข้ามาบำบัดฟื้นฟูที่ศูนย์แห่งนี้
แล้วไม่ใช่หมื่นนึงตามที่ทางวัดบอกเรียกเกินแล้วมันก็จะมีส่วนต่าง
ตรงนี้มันเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ไหมตรงนี้น่าสนใจค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีกับทนายความไปยื่นหนังสือกับกองปราบในประเด็นนี้ค่ะ
ประเด็นนี้เลยว่าตรวจสอบหน่อยซิมันเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ไหม
คือประเด็นแรกเนี่ยเรื่องของศูนย์บำบัดฟื้นฟูแห่งนี้
ที่ปฏิบัติยังไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยนะ
ก็พาผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันที่สพมะขามเตี้ยที่กาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว
แต่หมอปลาก็แอบกระซิบว่าก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน
เพราะว่าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ดูเหมือนเจ้าหน้าที่เฉย
ก็กลัวว่าผู้เสียหายจะไม่ปลอดภัยด้วยอะไรด้วยก็เลยไปกองปราบอีกทีหนึ่ง
ครับไปกองปราบอีกทีนะคะอยากจะให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาในเรื่องนี้
ทีนี้ก็เลยมองขยายผลไปเพิ่มว่ามันถึงขั้นเข้าข่ายค้ามนุษย์ไหม
มันทำกันเป็นขบวนการนะที่เราให้ข้อมูลกันไปอะ
ไหนจะตำรวจอะไรที่บอกว่าเรียกรับเงินก่อนจะพาเข้าไปที่ศูนย์
ไหนจะทางวัดได้เงินไหนจะใครก็ตามแต่ที่เป็นตัวกลางหรือว่าเป็นในหน้า
เรียกรับเงินแล้วพาเข้าไปที่ศูนย์แห่งนี้นะคะแล้วก็มีข้อมูลในลักษณะที่ว่ามีตำรวจนำส่ง
ครับ เป็นสิบสิบรายเลยด้วยซ้ำ บางรายไม่ได้เป็นลักษณะของการถูกจับ
ข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยซ้ำแต่ก็พาไปบำบัดอืม
แต่บางข้อมูลที่เราเล่าไปเมื่อวานที่คุณภาคภูมิเล่าไปบอกว่าบางคนเขาก็ไม่อยากจะผ่านตำรวจ
ใช่ เขาก็กลัวจะมีประวัติเรื่องของเป็นผู้เสพยาเสพติดแล้วเข้ารับการบำบัด
ก็เลยติดต่อในหน้าคนอื่นอีกครับเสียเงินเสียทองอะไรกันอีก
เพื่อเข้าไปบำบัดที่ศูนย์แห่งนี้ไอ้ประเด็นตรงนี้ต้องขยายผลเพิ่ม
ว่ามันเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ฟังเสียงหมอปลาดูค่ะ
มันเป็นกระบวนการครับมันจะไม่เกี่ยวข้องกับทางวัดไม่ได้
ทางวัดก็ต้องรับผิดชอบเพราะมันเป็นสถานที่ของวัดนะฮะ
แต่ผมบอกเลยว่ามันมากและก็ตำรวจนอกพื้นที่ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
โดยเฉพาะ ที่หลักๆเลยจังหวัดกาฬสินธุ์และร้อยเอ็ด
ซึ่งผู้การจังหวัดก็ต้องดูแลด้วยว่าปล่อยลูกน้องของท่านเนี่ยมาหากิน
ถ้าอยากร่ำอยากรวยก็ทำนาดิไม่ได้มาหากินกับบนความทุกข์ของชาวบ้าน
ซึ่งเราก็หวังว่าท่านผอบตรท่านสุวัสดิ์เนี่ยต้องดูข่าวนี้ด้วย
เพราะท่านเคยบอกว่าถ้านิ้วไหนไม่ดีจะตัดทิ้งก็รู้ว่าท่านจะตัดทิ้งไหม
หรือจะตัดนิ้วตัวเองทิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันก็เมื่อคืนก็ยังมีอีกฮะ
จะมีการมารับเหมือนว่าตอนนี้พยายามจะทำดีกับครอบครัวเขา
แต่ผมถามว่าสิ่งที่คุณจะทำดีตัวนี้มันสายเกินไปไหม
คุณเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณต้องให้ความคุ้มครองประชาชน
ไม่ใช่มาเล่นงานประชาชนแบบนี้ ซึ่งผมมองว่ามันทุเรศ
ด้านทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์นะคะก็บอกว่ามันน่าจะเข้าข่ายค้ามนุษย์
เพราะมีลักษณะทำเป็นขบวนการตั้งแต่คนจัดหาผู้บำบัด
การนำพาการเรียกรับเงินผลประโยชน์การกักขังทรมานทำร้ายทุบตี
ที่สำคัญมีผู้เสียชีวิตในสถานบำบัดแห่งนี้ก่อนหน้านี้สองสามรายด้วยซ้ำ
ไม่มีการชนะสูตรพลิกศพด้วยซ้ำระบุสาเหตุการเสียชีวิตแค่ว่าเป็นลมบ้าง
หัวใจล้มเหลวบ้างติดเชื้อบ้าง ผู้บำบัดบางรายไม่ได้เป็นผู้เสพยาเสพติด
แต่ถูกกล่าวหาในคดีอื่นแต่กลายเป็นว่าถูกนำมาทิ้งไว้ตรงนี้
มีการต่อรองกับผู้ปกครองว่าแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
ให้มาอยู่ที่ศูนย์บำบัดแต่มีค่าใช้จ่ายนะ
ส่วนตรงนี้ มันเข้าข่ายกันโชคทรัพย์ด้วย
บาลได้นะครับตรงนี้ ในส่วนนี้
ถ้าเราสอบจากข้อที่จริงสืบพยานภายหลัง
ไม่ว่าจะเป็นส่วนงานราชการในพื้นที่ในจังหวัด

หรือผู้ที่ส่งออกไปหรือผู้ที่กล่าวอ้างนะครับ

เราจะตรวจสอบทั้งหมดเป็นขบวนการในข้อหาค้ามนุษย์นะครับ
คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลจากคุณแม่ของผู้ที่เข้ารับการบำบัดที่นี่
ขอเรียกคุณแม่เป็นนามสมมุติคุณแม่อำพรนะคะ
คุณแม่บอกว่าก่อนจะเข้ารับการบำบัด
ลูกชายแม่ป่วยมีอาการทางประสาท
ส่วนหนึ่งมาจากยาเสพติดนี่แหละ
จากนั้นมีตำรวจค่ะ
จากโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดกาลสินยื่นข้อเสนอกับแม่ว่า

บาททางวัดบอกค่าแรกเข้าหมื่นนึงใช่ไหมคะ
แต่ตำรวจนายนี้เรียกแม่หก
แล้วก็บอกแม่ว่าแต่แม่ก็ต้องจ่ายอีกเดือนละสองพันด้วยนะ
แม่บอกอยากให้ลูกชายหายยอมค่ะพาไป
ตำรวจไปส่งถึงศูนย์บำบัดที่วัดนี้เลยนะคะ
แต่แม่เนี่ยเงินไม่พอเลยเจรจาขอผ่อนเป็นสองงวดได้ไหม
งวดแรกจ่ายไปก่อนสามหมื่นบาทตำรวจก็พาลูกชายแม่ไปบำบัดตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม
จากนั้นอีกสองวันแม่จ่ายเพิ่มให้อีกสองหมื่นบาท
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องจ่ายที่เหลืออีกหนึ่งหมื่นยี่สิบแปดกันยายนอ่า
ดูสิคะ พอลูกชายแม่เขารับการบำบัดกลายเป็นว่าแม่ติดต่อลูกไม่ได้เลย
ทางศูนย์บอกว่าต้องรอให้ครบสองเดือนก่อนถึงจะสามารถติดต่อกับผู้ปกครองได้
แล้วสุดท้ายมาเกิดเรื่องแบบนี้แม่บอกเห็นสภาพด้านในแล้วเนี่ยนะ ทำใจไม่ได้จริงๆมันไม่ใช่การบำบัดแล้ว ลูกเราก็อยู่กับพระประมาณนั้นอะก็เลยเออตกลงเออเสียเท่านี้ไม่เท่าไหร่หรอกอะไรประมาณนี้
ก็เลยไปกู้เขา ภาพของลูกชายมันไม่เหมือนที่แบบ แม่ทำใจไม่ได้
คือลูก เหมือนกับไม่ได้กินยามาเป็นเดือนตาลอยแล้วก็ผอมโตมากเลยอะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้กินข้าวนี่ คนไปรักษานะไม่ใช่ว่าแม่ก็ทำใจไม่ได้เนอะ
มันสะเทือนใจมากแม่บอกว่าสะเทือนใจมาก
คือทีนี้คือว่า เสียเงินก็เสียแต่ว่าทำไมทำไมต้องแบบ
ไอ้คำว่าเงินเราไม่เสียดายหรอกแต่ว่าชีวิตลูกแม่ แทนที่ว่า
เราจะให้เขาสบายใจดีขึ้นแต่เท่ากับแม่ผลักลูกลงนั่นหรอ
เกิดแม่ก็ทำใจไม่ได้ไง โอ้โหนี่ฮะ คือเนี่ย
เสียเดือนละสองพันอีกด้วยนะ คือทุกคนเขาบอก ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ว่าได้กินอะไรดีขึ้นเลยนะไอเดือนละสองพันที่เสียเนี่ย
ให้ข้าวแค่วันละสองมื้อนะโอ้โหคือทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้เหลืออยู่อีกประมาณยี่สิบห้าคนนะครับที่รอผู้ปกครองมารับนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่เขาชนไก่นะฮะก็มารับกลับกันแทบหมดแล้วล่ะนะครับ
ส่วนวันนี้ตำรวจสพด่านมะขามเตี้ยและเจ้าหน้าที่กอรมนนะครับ
วัดท่าผู้ราชบำรุงนะครับที่ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะฮะ
แล้วก็เชิญพระเลขานุการของศูนย์บำบัดยาเสพติดแห่งนี้
และผู้ดูแลเงินของวัดด้วยมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของวัด
คือคุณเก็บเงินเขาด้วยไงตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะครับ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะครับเงินที่วัดได้รับการสนับสนุนจากปปศ.
เรื่องการเปิดศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
หรือว่าเงินจากการเรียกเก็บจากผู้มาบำบัดซึ่งตอนนี้มีอยู่สองร้อยกว่าคน
ทางคนที่เขาเกี่ยวข้องที่นี่เขาบอกว่าอยู่ในบัญชีของเจ้าอาวาสวัด
ซึ่งจ้าวาดวัดท่านมรณภาพไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อ
ส่วนที่ดินของวัดเป็นที่ดินสอปกรนะครับตรวจสอบแล้ว
ขออนุญาตตั้งวัดและศูนย์บำบัดยาเสพติดอย่างถูกต้อง
ภูมิกับการสพด่านมะขามเตี้ย ยอมรับว่ามีผู้เสียชีวิตในศูนย์บำบัดจริงนะครับ
อย่างเดือนกันยายนที่ผ่านมาเสียชีวิตไปสองศพแล้วและตำรวจได้รับแจ้งนะฮะ
ศพแรกชื่อว่านายธีรพันธ์มานะดีอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
เสียชีวิตตอนตีสามวันที่หกกันยายน แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตเพราะปอดติดเชื้อ
อีกศพหนึ่งชื่อนายวุฒินันหลอดทองอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
เสียชีวิตตีสามสิบเจ็ดกันยายน แพทย์บอกว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลว
คนที่สองเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยนะครับ
กันยาเนี่ยนะครับในนี้มีกล้องวงจรปิดเสียชีวิตตอนประมาณตีสาม
ซึ่งหมอก็ลงความเห็นว่าหัวใจล้มเหลว นะครับตรวจสภาพร่างกายแล้วไม่มีการทำร้ายร่างกายครับ เมื่อวาน
ตอนที่ผู้เสียหายสี่คนไปผมอยู่ผมก็ถามเบื้องต้นว่าทำร้ายร่างกาย
ใครเป็นคนทำร้ายร่างกายนะครับผมถามเลยบอกว่าโอเคเจ้าหน้าที่วัดไหม
มีคนหนึ่งบอกไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของวัดไม่ใช่ที่ผู้ควบคุม
แต่เป็นผู้ที่อยู่ใน ห้องควบคุมด้วยกัน
คือฟังจากท่านภูมิกับเนี่ยคือตำรวจได้รับแจ้งเรื่องการเสียชีวิต ค่ะ
ก็มาตรวจสอบนั่นแหละจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนอะไรยังไงมาตรวจสอบเรื่องศพเนี่ย
คือด้วยความเคารพนะฮะคือสมมุตินะ สมมุติถ้าไม่มีผู้บำบัด
หรือว่าแม่ของผู้บำบัดคนหนึ่งที่เขาไปร้องเรียน
ไปร้องผ่านหมอปลาหรือว่าผ่านโพสต์ผ่านโซเชียลอะไรก็แล้วแต่
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยค่ะมีเจ้าหน้าที่หน่วยไหนก็ตามอะ
ที่ต้องมาตรวจที่เนี่ยแล้วมาเห็นสภาพแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกไหมว่า
อย่างนี้มันไม่ได้แล้วมันอยู่กันอย่างนี้ได้ยังไง
ปล่อยไว้ไม่ได้หรอกมันไม่ถูกต้อง หรือว่าก็ปล่อยกันไปเรื่อย
จนเขาร้องกันเองเนี่ยญาติพี่น้องเขารู้เรื่องจากลูกเขาที่อยู่ข้างใน
แล้วเขาไปร้องขอความช่วยเหลือถึงเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
คือปล่อยกันไว้ได้ยังไงเนี่ยมาเห็นสภาพนี้แล้วปล่อยไว้ได้ยังไง
นะคะจริงศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดในลักษณะแบบนี้
มันควรจะต้องมีหน่วยงานกลางที่เขาจะต้องไปตรวจตราสอดส่องเป็นระยะระยะทีหน่อย
เพื่อความเหมาะสมเพื่อความปลอดภัย
ทีนี้ค่ะเรื่องของทางวัดเนี่ยค่ะคำถามคือ
เอ๊ะทางวัดบอกว่ามีปัญหาเรื่องการเงินในการดูแลผู้เข้ารับการบำบัด

เพราะทำเป็นศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดก็จะได้เงินจากปปศมาก้อนหนึ่ง
ไหนจะได้เงินจากผู้เข้ารับการบำบัดค่าแรกเข้าคนละหมื่น ครับ
ผู้ปกครองซื้อคูปองอีกเดือนละสองพันอย่างนี้
แล้วคนอยู่กันตั้งสองร้อยสิบหกคน
แล้วทำไมทางวัดถึงประสบปัญหาเรื่องเงิน
คือเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะคือเงินที่ทางวัดได้รับมาเนี่ยค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ดูแลผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดนั่นแหละ
แต่ก็มีการนำไปใช้จ่ายผ่านทางมูลนิธิพิทักการ
มูลนิธินี้ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าภูราชบำรุงเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารด้านบุคคลของมูลนิธิ
ท่านเจ้าอาวาสมรณภาพไปแล้วนะคะครับคนสนิทของท่านเจ้าอาวาส
เคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเอาไว้แบบนี้ วัดและศูนย์บำบัดมีรายได้สามทาง
ช่องทางแรกเรียกเก็บค่าแรกเข้าจากผู้บำบัดคนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
คูปองซื้ออาหารเย็นผู้ปกครองจะต้องจ่าย
เดือนละ สองพัน บาทต่อคนนะคะ
ถ้าใครอยู่ไม่ครบหนึ่งปีต้องจ่ายค่าปรับหนึ่งหมื่นบาท

ช่องทางที่สองคือเงินสนับสนุนจากปปสภาคเจ็ด

เดือนละสามแสน

ปัจจัยจากกิจนิมนต์ของท่านเจ้าอาวาส
หรือว่าคนอยากจะช่วยเหลืออยากจะทำบุญอะไรแบบนี้ค่ะ
สามช่องทางการเงินของทางวัด

ก็ต้องเอามาเป็นค่าใช้จ่ายทั้งศูนย์บำบัดยาเสพติด
และมูลนิธิพิทักการ
เพราะมูลนิธิมีรายได้จากการบริจาคของประชาชน

เลยกลายเป็นว่าเงินก้อนนี้ใช้สองทาง
ไม่ใช่แค่บำบัดฟื้นฟูผู้ที่เข้ารับการบำบัด
แต่เอาไปใช้จ่ายในส่วนของมูลนิธิด้วย
บำบัดฟื้นฟูยาเสพติดเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเขาต้องจ่ายค่าจ้างชาวบ้านสิบห้าคน
เพื่อมาดูแลผู้เข้ารับการบำบัดนะคะ
ค่าจ้างคือคนละสองร้อยบาทต่อวัน
หรือ หกพัน บาทต่อเดือนต่อคน
รวมแล้วเป็นเงินเก้าหมื่นบาทต่อเดือน
แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีค่ะอาหารค่ะสมุนไพรอะไรต่างๆด้วยมันไม่ใช่แค่นี้ ส่วนที่มูลนิธิพิทักษ์การท่านเจ้าอาวาสก็จะต้องจ่าย
ค่าน้ำมันให้กับรถกู้ภัยทั้งหมดสิบเจ็ดคัน

นี่ค่ะค่าน้ำมันรถกู้ภัยสิบเจ็ดคัน
ค่าเบี้ยเลี้ยงกู้ภัยยี่สิบคนที่ออกปฏิบัติภารกิจ

ก็เป็นเงินหนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อเดือน
รวมค่าใช้จ่ายทั้งศูนย์บำบัดยาเสพติด

รวมแล้วเนี่ยเดือนละ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ครับ

นี่ไงวัดก็เลยชักหน้าไม่ถึงหลัง

กับรายจ่ายในการดูแลผู้เข้ารับการ
บัดฟื้นฟูยาเสพติดที่วัดนี้

เดี๋ยวขอดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ

คุณจะมีมูลนิธิด้วยคือมันต้องแยกส่วนให้ชัดไง เพราะถ้าคุณเอาเอา ค่ะ
ก้อนแล้วเอาเงินมาสวิตช์ไปสวิตช์มาเพื่อจะมาเกลี่ยกันเนี่ยอันนี้มันไม่ได้แล้วในหลักการ
แต่ในมุมหนึ่งก็คือแหมด้วยความเคารพ
ท่านเจ้าวาดท่านก็มรณภาพไปแล้วท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแถลง
ว่าชี้แจงรายละเอียดต่างแต่มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
บอกว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือ เงินจากปปส ที่ว่าจะได้เดือนละสามแสนเนี่ย
ตอนหลังเนี่ยมันเหลือแค่เดือนละสามหมื่นมันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้น
ตรงนี้เดี๋ยวต้องให้ปปศเขาชี้แจงด้วยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
หายไปไหน ใช่ไหมว่ามันที่บอกจะให้เดือนละสามแสนมันเหลือแค่เดือนละสามหมื่น ค่ะ
แต่ถ้าจะไปดูจริงแล้วเนี่ยถ้าจะดูจากเงินที่เก็บรายหัวรายเดือนอะไรต่างนานาเนี่ย
ถ้าสำหรับศูนย์บำบัดเนี่ยมันพอแต่ปัญหาคือเหมือนกับเขาเอาไปใช้ตรงมูลนิธิด้วย
และปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะศูนย์บำบัดแห่งเนี้ยขออนุญาตเอาไว้เนี่ย
รับผู้บำบัดแค่ห้าสิบคนนะคะในการตั้งต้นการขออนุญาต
แต่ตอนนี้สองร้อยสิบหกคนคือตอนที่เป็นข่าวนะดังนั้นก็ดูแลไม่ทั่วถึงหรอกสองร้อยกว่าคน
เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณก็อยากจะได้จำนวนเยอะขึ้นเพื่อจะได้มียอดเงินเข้ามาเยอะขึ้น

ก็เป็นปัญหางูกินหางไงที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนนี้เหลือยี่สิบห้าคนนะฮะอยู่ที่เขาชนไก่ยังรอผู้ปกครองมารับนะครับ